นี่จะเป็นซีรีส์นะฮะที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
เราทำมาจากแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องคำถามเกี่ยวกับความรักของศิลานีที่ตอบเอาไว้
นี่ท่านรอชมเลยนะฮะนำเสนอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่หลากหลาย
เราจะถ่ายทอด หก เรื่องราวความรักสุดเข้มข้น
เล่าผ่านตัวละครที่กำลังเผชิญกับปัญหาหัวใจแล้วก็มาขอคำปรึกษากับศิลานี
ตัวละครที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ไขปัญหาหัวใจให้กับทุกคน
จะออกอากาศทุกวันเสาร์นะฮะ วันแรกเนี่ยก็พรุ่งนี้เลยนะฮะ
เสาร์สิบแปดพฤศจิกายนเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางยูทูปของไทยรัฐนะฮะ ถามว่าแล้วใครจะเป็นศิลานีล่ะ
คือมันมีหลายซีรีส์ไง เรามีอยู่หกเรื่องใช่ไหมหกซีรีส์ ซีรานีคือใครนะ
ซีรีส์นี้นะเอาซีรีส์นี้ก่อน พี่ป้อมพี่ป้อมออโต้บานเนี่ยเป็นศิลานี
พี่ป้อมออโตบานน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเพลงดัง อ่า ละครอีกรอบหนึ่ง
สุรานีในซีรีส์นี้นะฮะกลับมารับงานละครอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งศิลานีก็จะคอยให้คำปรึกษาปัญหาความรัก จนมาเป็นเรื่องราวสุดเข้มข้นของหกเรื่อง
มีทั้งสมหวังผิดหวังจนต้องเสียน้ำตาก็มี อ่าประเดิมเรื่องแรกคือพรุ่งนี้เลยใช่ไหม อ่าหก อืม ค่ะ
โมงเย็นนะฮะ เรื่องอะไรพรุ่งนี้ หกโมงเย็นพรุ่งนี้วันแรก วังวนชู้ ความรักที่เขาบอกว่าสุดแสนจะเจ็บปวดนะ
เมื่อต้องกลายเป็นชู้ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวค่ะโอ้อันนี้นำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังนะคะ
คุณธัญญาอาสยาม คุณเชนณัฐวัฒน์คุณเฟิร์สพรชิตา หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต่อด้วย
ปมโลหิตค่ะ ปมในอดีตย้อนกลับมาทำลายความรักและครอบครัวแบบพังทลาย
ถ้าตอนนี้เนี่ยนำแสดงโดยคุณไก่สุปราณีคุณเอ็มอภินันท์คุณแอปเปิลลาพิสรานะคะแล้วก็คุณฟิฟิมนะคะ
อีกซีรีส์หนึ่งอีกตอนหนึ่งคือวงเวียนบาป ตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อตัณหาเข้าครอบงำจะนำไปสู่ความผิดบาปตลอดชีวิตค่ะ
แล้วก็มีคนไร้ค่านะฮะแม้จะดีแค่ไหนก็ไม่มีค่าพอที่จะถูกรัก
นี่สุรานีต้องตอบปัญหาเรื่องคนไร้ค่า ซึ่งตอนนี้นี่นำแสดงโดยคุณเต๋าภูสินนะฮะ
ธันวาพรแล้วก็ยิปซีศรีสาคร จากนั้นจะตามมาด้วยสะพ้ายธาตุ ค่ะ
หวังเป็นสะพ้าย แต่สุดท้ายเป็นได้แค่ธาตุ สะพ้ายธาตุนะ
จะมีคุณต้อมรัชนีกร คุณบอยโชคชัยและคุณฟิล์มฉัดดาวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
คำว่ารักนะครับรักที่ไม่ยอมพูดออกไปเก็บเอาไว้จนชีวิตเธอพัง
นำแสดงโดยเขตธารเขต ฝนนลินทิพย์นะฮะ
น่าดูมากนะคะหกเรื่องราวนี้นะคะความรักค่ะ